ก่อนที่บ่ายวันนี้คุณจะเจอกับผู้โชคดีเศรษฐีหน้าใหม่ทั้งหลายทั้งแหล่จ้า
แน่นอนคุณผู้ชมโค้งสุดท้ายนะคะ
เราเลี้ยวไปหาแม่สุนารีราชศรีมากันดีกว่านะคะ

เมื่อวานมาไทยรัฐ

งงวดนี้แม่มีอะไรเด็ดไปฟังแม่เลยค่ะ

แปดเก้าสอง มันมันมันไม่รู้ว่า

เจ็ดหนึ่งแปด สามหนึ่งห้าประมาณอย่างนี้

เสียงคุณอ้อมนะคะนะคะอายุด้วยหรือเปล่า

ด้านสองลูกทุ่งสาวลาล่าอาสยามแล้วก็ธัญญางูร้าน
ไปอีกแล้วค่ะไปไหว้อีกแล้ววงอีกแล้วคุณผู้ชม
ไปบึงการคราวนี้นะคะลำบวงสวงปู่อือรือค่ะ
ที่สำคัญนะคะเขามีคลิปมาให้ด้วย

เอา

คุณผู้ชมเวียนแล้วค่ะเวียนค่ะ

อีกหนึ่งเจ้าแม่เจ้าแม่น้ำเหม๋ยไง
น้องเหม๋ยหลานสาวของอลุงลง
วันก่อนที่ดิฉันไปเนี่ยไปเจอมานะคะ

ก็คือแกจะโพสต์คลิปนะคะคือจับเซียมซีคือให้มันหล่น
แล้วก็หยิบขึ้นมานี่แหละค่ะเป็นเลขอะไรไปชมเลยค่ะ
ออกไหม ออกไหม ออกเอามาดูกัน
ห้า สี่ ศูนย์ ติโทคุณผู้ชมนะคะ ฟังชัดเจนกันไหมคะ
แต่ลุงลงเขามีคำเตือนด้วยนะคะว่าคลิปนี้ทำมาเพื่อความน่ารักของน้องเหม๋ยค่ะ
น้องหมวยนี่คือเป็นหลานหลานแกคือถ้าใครไปที่ครัวลุงลงอะ
จะนั่งอยู่ด้านหน้าเลยคอยขายขนมนี่แหละค่ะ
แล้วก็หลายงวดเขาแม่นนะคะเป็นความเชื่อห้าสี่ศูนย์ว่ากันป้า
ใช่ก็เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะคะในช่วงบ่ายของวันนี้นะคุณผู้ชมนะ